อยู่พักหนึ่ง แล้วก็เดินทางออกไปเลยนะ เพื่อไปนั่งชมเกมระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ แล้วก็เกาหลีใต้ก็ชนะญี่ปุ่นไป โค้ชด่วนก็มองว่าญี่ปุ่นชุดนี้เนี่ยเป็นชุดผสมผสานกันมากเลยนะครับ
เพื่อเตรียมทีมเอาไว้ในศึกอยู่ ยี่สิบสาม ปีต่อไป

แต่ว่าสปีริตการเล่นเนี่ยถือว่าไม่ต่างกับทีมชุดใหญ่
เพราะว่าโรโมเดลของญี่ปุ่นมันเหมือนกันหมด
เรื่องของสปริตการเล่นนะครับความเหนียวแน่นนี่มาแน่นอน
ซึ่งไทยจะประมาทไม่ได้ต้องรักษาฟอร์มการเล่นของตัวเอง
ส่วนเรื่องผู้เล่นตัวจริงเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยออกมา

อัชราพรคงยศเนี่ยก็น่าจะหายจากการบาดเจ็บน่าจะฟิตลงสนามนะครับ
วิลาวันอภิญญาพงศ์ก็น่าจะมีโอกาสได้ลงด้วย
รวมถึงตัวเซตตัวหลักอย่างนุษราต้อมคำนะครับ

ทั้งวัชริยานวลแจ่มหรือว่าหัทยาบำรุงศุกร์
ตัวรับอิสระเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับปียนุษย์แป้นน้อยนะครับ
แล้วก็สลับกับทางสุภาษาไพโรธนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นอย่างไร
สถิติกันหน่อยนะครับสำหรับไทยกับญี่ปุ่น
เจอกันมาทั้งหมดเนี่ยสี่ครั้งนะครับ

ในปี สองพันแปด ชิงอันดับที่สามไทยก็ชนะไปนะครับ

ล่าสุดในรายการนี้ก็คือปี สองพันสิบหก นะครับ

สิบนาทีจะเริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดนะครับ